น้องการ์ตูนนามสมมุติอายุสี่ขวบ
คือคุณกันจอมพลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพราะพ่อเลี้ยงเสพยาเสพติด

อันนี้คือเหตุการณ์ที่ไปช่วยรอบแรก

เด็กก็ยังถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายเหมือนเดิม

มาช่วยหน่อยเถอะมาอีกรอบนึงเถอะ

ครั้งแรกก่อนนะคะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
ปีนี้คุณกันจอมพลัง
ไปกับเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคม

ไปช่วยน้องการ์ตูนเด็กผู้หญิงสี่ขวบ

กับทางพันธ์ตำรวจเอกอนันต์วรศาสตร์

ยังไม่หยุดยังทำร้ายน้องอย่างต่อเนื่อง
น้องมีแผลเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม
นี่คือแผลล่าสุดนะคะแผลที่เพิ่มขึ้นมา
แล้ว วันนี้คุณกันจอมพลังบอกว่าเพื่อนบ้าน
ก็บอกว่าน้องอะออกมาวิ่งเล่นแถวบ้านแล้วเพื่อนบ้านเห็นว่าอ้าวทำไมแผลมันเยอะขึ้น
แผลเต็มตัวไปหมดเลยคุณกันตกใจเลยบอกว่าอ้าวก็ช่วยไปแล้ว
ไปแจ้งความแล้วทำไมคดีมันยังไม่คืบทำไมน้องถึงโอ้โหถูกทำร้ายหนักกว่าเดิม
คือเหมือนเป็นรอยโดนไฟเผาอะคุณผู้ชมค่ะคุณกันจอมพลังบอกสงสารน้องมาก
ก็เลยประสานประหลัดพมแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กกรุงเทพ

ผมมาสอบถามทางด้านผู้กำกับ คดีนี่ผ่านมาเจ็ดเดือนนะครับ
ยังไม่ได้สอบเด็กเลยอะ ผมตกใจมาก
เนี่ยเนี่ยผมถึงบอกไงการที่เราไม่ดำเนินการเรื่องของเด็กให้มันเด็ดขาดเนี่ย
เด็กก็จะถูกกระทำซ้ำแบบนี้วันนี้ผมคิดว่าต้องได้ตัวคุณพ่อมาคุยกันแล้วนะครับ
นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุติเลี้ยงเด็กแล้วเด็กมีแต่แผลเต็มตัวซึ่งแผลเนี่ย
ทุกคนเห็นไหมมันมันมันเละเลยอะมันเป็นหนองเลยอะ
นะครับถ้าเลี้ยงเด็กแล้วเด็กเป็นกันแบบนี้ท่านต้องถามว่าท่านเหมาะสมที่จะเลี้ยงเด็กไหม
ทางพัฒนาสังคมก็ต้องดูเกณฑ์ประเมินไหม ว่าถ้าปล่อยเด็กกลับมาเนี่ย
จะโดนแบบนี้อีกหรือเปล่า คุณกันจอมพลังบอกตกใจและเศร้าใจเลยอะ
กลายเป็นเด็กถูกกระทำซ้ำแบบนี้นะคะก็เลยลงพื้นที่ไป
พ่อเลี้ยงอายุยี่สิบหกนะคะส่วนแม่ของน้องเนี่ยอายุสามสิบเอ็ด
แต่กลายเป็นว่าทั้งคู่ก็พยายามจะยืนยันเหมือนเดิม
ไม่ได้ทำร้ายลูกเลย
แม่เนี่ยอ้างว่าพาน้องไปทำงานที่ไซส์งานก่อสร้าง
ถูกสุนัขขวนแขน
ส่วนแผลที่เป็นรอยผู้พองที่คุณกันมองแล้วมันดูเหมือนโดนไฟเผาอะค่ะ

น้องเอามือเท้าไปที่หม้อข้าว
แต่ยอมรับว่าสัปดาห์ที่แล้วเสพยา

แล้วก็อ้างว่าน้องเป็นเด็กดื้อพูดไม่ฟังน้องสน

ยืนยันว่าแผลที่เกิดขึ้นกับน้องไม่ได้ทำร้าย
เวลาหนูไปทำงานหนูจะเอาน้องไปด้วย
ตลอด ใช่เราเราเห็นแฟนเราตีลูกไหม ไม่มีค่ะเพราะว่าแฟนหนูไม่ได้อยู่กับลูกเลยไม่ได้เข้าข้าง ถามคนแถวนี้ดูได้เลยเพราะผมไม่ได้อยู่กับลูกเขาเลยครับ ครั้งที่แล้วเราเคยพาแฟนเราหนีไป
ไม่ได้พาหนีคือก็แยกกันไปตั้งแต่เช้าแล้ว แยกกันไปแล้วเรารู้ไหมครั้งที่แล้วเนี่ยเขาตีลูกเราอะ ไม่หนูว่าเป็นคนตีแต่เขาอะไอ้รอยไม้แขวนนะเขาตีก่อนหน้านั้นแล้วเพราะเขาดื้อ

แต่ก่อนหน้าที่ว่าที่ว่าแม่ที่ว่าจะเกิดเรื่องแบบนั้นคือแม่เขาก็เห็นแล้วว่าผมไม่ได้ตีอะไรขนาดนั้น
และไอ้วันนั้นแม่เขาก็ยอมรับแล้วว่าแม่เขาเป็นคนตีเอง
เพราะแม่แม่ผมก็เป็นคนถามเขาด้วย
มาส่งค่ะ เจ้าหน้าที่เอามาส่ง ฮะ ทำไมเอามาส่ง ทำไมเอามาส่งมีคนติดต่อไปหรือยังไง ไม่รู้ก็เห็นแม่หนูบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาจะเอามาส่งแล้วนะ เอางี้สองคนเราไม่ได้โกหกเราทำร้ายเด็กจริงไหมลง หนูสาบาน เพราะว่า ตั้งแต่ที่น้องกลับมาไม่เคย ผมไม่ได้ทำร้ายเลยครับ เพราะทุกคนเป็นพยาน ได้เลย
คุณผู้ชมลองฟังข้อมูลจากเพื่อนบ้านดูนิดนึงนะคะ
ขอเรียกว่านางสาวเอนามสมมุติก็แล้วกันนะคะเธออายุยี่สิบแปดปี
เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงเด็กร้องจริง
ก่อนที่จะเห็นแผลเต็มตัวเด็กแบบนี้
เสียงเด็กร้องเหมือนทรมานมาก
ช่วงเวลาตีสี่ตีห้าเด็กร้องเสียงดัง
พอไปถามแม่เด็กแม่เด็กอ้างว่า
ลูกโดนน้ำร้อนลวกกับถูกหมากัด
เป็นลักษณะของอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจ
แต่พอถามน้องเด็กเขาก็ไม่โกหกนะคะ
เด็กเขาบอกว่าเขาถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายอะค่ะ
เพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้สิ

ก็เด็กบอกว่าเด็กถูกทำร้ายจริง

ถ้าพ่อเลี้ยงกับแม่ของเด็กดูแลลูกกันไม่ได้เนี่ย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาเด็กไปดูแลก่อนได้ไหม
เพราะเหมือนกับแม่และพ่อเลี้ยงเขาไม่พร้อมหรือเปล่าที่จะเลี้ยงลูก
ถ้าถามตัวแม่แม่บอกว่าโดนนู่นโดนนี่โดนหม้อ
ใช่ใช่ แต่ถามเด็กเด็กบอกว่าโดนพ่อเลี้ยง
ใช่แต่เราก็กลัวเด็กมันตอบไม่ถูกเหมือนกันเนอะ
กลัวเด็กมันสับสนเหมือนกันเราก็ไม่รู้

ฮะ บาดแผลมันดูน่ากลัวจริงไหมอะ
ก็น่ากลัวมันก็เหมือนโดนน้ำร้อนลวกเนอ
เราแค่แบบสนใจกับเด็กอย่างเดียวว่าทำไมแบบเด็กแผลเยอะจัง
เพื่อนมาเขาก็ถามทุกคนแบบไม่เป็นไร
เราก็บอกเพื่อนทุกคนบอกว่าแม่เขาบอกว่าโดนมากัด

ทีนี้คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะเลย
แล้วแบบนี้พ่อเลี้ยงเสพยา
เหมือนแม่ก็ยอมรับสารภาพว่าเสพยาบ้า

แล้วลูกเป็นแผลเต็มตัวแบบนี้มันได้เหรอ
ตำรวจสนบังเขนก็เลยนำตัวพ่อเลี้ยง
กับแม่เด็กไปตรวจหาสารเสพติดนะคะ

เกี่ยวกับบาดแผลที่เกิดขึ้นบนตัวเด็ก
หลังจากนั้นก็จะถูกดำเนินคดี
ที่แน่ก็คือทำร้ายร่างกายลูกอะค่ะ

ก็ตรวจเพิ่มเติมด้วยในส่วนของพ่อเลี้ยงและแม่นะคะ